กับความแซ่บอะร้องเพลงกันนิดนึงมา มาเลยค่ะ
เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉย
อย่าใส่ใจมันเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ย
ร้องเพลงนี้มารู้เลยว่าจะเล่าข่าวใคร
สาวใบเตยสุธีวันไงคุณผู้ชมค่ะออกมาทำงานแล้วนะคะนี่
ฉ่ำขนาดไหนให้ภาพมันเล่าเรื่องเอาเอง
เมื่อวานนี้ถือเป็นการออกมารับงานครั้งแรกของใบเตยเลยนะ
หลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวมาประมาณหนึ่งสัปดาห์
นี่หนึ่งสัปดาห์เองนะ งานที่ว่าก็คือเป็นงานไลฟ์ขายของออนไลน์ค่ะ
ใบเตยเนี่ยเขามาในชุดเกาะอกสีขาวแบบนี้เลย
สวยจึ้งเลยนะ มาในลุคผมสั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆเนี่ย ใช่
จะเห็นว่ารูปร่างของใบเตยเขาผอมลง
คือจากที่เป็นคนตัวเล็กอยู่แล้วมันยิ่งเล็กลงไปใหญ่เนาะ
ซึ่งนอกจากจะขายของแล้วใบเตย
เพลงดังที่สร้างชื่อนะคะให้แฟนได้ฟังกันในไลฟ์เลย
ท่าทีของใบเตยค่อนข้างตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะ
แต่ก็ทั้งร้องทั้งเต้นออกมาเต็มที่เลยเดี๋ยวลองไปดูคลิปเต็มกันหน่อยค่ะ
ใจมันเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้แต่เชื่อ
เหมือนเคยเลยนะคะซึ่งเหตุผลที่ใบเตยร้องเพลงก็เพราะว่า
แฟนในไลฟ์เนี่ยเขาเรียกร้องใบเตยก็เลยไม่อยากขัดใจจัดให้เลยค่ะ
ซึ่งงานร้องเพลงแบบจัดเต็มของใบเตยเนี่ยเขารับเอาไว้แล้วนะ
ก็คือพร้อมโชว์วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้และอีกงานหนึ่งเจอกันค่ะ
วันลอยกระทงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะคะใช่ค่ะหลังจากที่รับงานแล้ว
ล่าสุดเมื่อเช้านี้ใบเตยพาน้องเวทมนต์แล้วก็น้าลุกไปไหว้พระนางเรือล่ม
ที่วัดกู้จังหวัดนนทบุรีเนี่ยค่ะคุณผู้ชมณลุคน้องชายของใบเตยเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าพาพี่ใบเตยมาหาพระนางเรือล่ม
ตั้งใจไปขอบคุณที่ทำให้คำอธิษฐานนั้นเป็นจริง
วันนี้พี่เตยมาร้องเพลงให้แม่ฟังตามคำสัญญาแล้ว
ขอให้นับจากนี้ชีวิตครอบครัวมีแต่สิ่งดี
อาจจะเป็นความเชื่อของครอบครัวเขาเนาะ
ใช่แต่เราก็ไม่รู้นะว่าเขาไปขอไปบนบานเรื่องอะไรไว้นะคะ